ถ้าเอาตัวรอดไม่ได้นี่ถึงขั้นตายนะคุณเขียนมาสอน

มือไหว้แล้วก็พูดจาดีอะ

ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลองฟังดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่าให้

ชนพวกมึงมาตายนะ
พี่พี่รู้ป่ะ รู้รู้อยู่อ๋อ
ไม่ได้เก่าครับพี่ พูดแรงเลย มือพวกมึง เหยียดหยาม เยอะนะ

แม่ใครเจอนี่ต้องบอกว่า
ใจคอนี่แทบไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วฮะ
เพจดังทางเฟซบุ๊คได้แชร์คลิปชายคนนี้ครับ
กำลังชักปืนขึ้นมาขู่ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในตู้โดยสาร

แล้วก็บอกว่าเป็นคู่อริกัน
สุดท้ายเหตุร้ายแรงไม่เกิดขึ้นนะครับ

เนื่องจากคนที่ถูกขู่ที่อยู่บนรถตู้
เขาก็พยายามควบคุมสถานการณ์

เราก็ติดต่อไปยังผู้เสียหาย
ก็คือนายจิรายุนวลจันทร์นะครับซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เขาเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
โดยตัวเขากับเพื่อนอีกหนึ่งคนได้นั่งโดยสารรถตู้
จะกลับบ้านที่จังหวัดนครนายกส่วนชายคนที่ชักปืนมาที่ท่านเห็นเนี่ย
นั่งรถตู้โดยสารมาเหมือนกันแต่ว่านั่งอยู่ที่เบาะด้านหน้า
หลังจากนั้นพอนั่งรถตู้โดยสารมาสักพักหนึ่งชายคนนี้หันหน้ากลับมาทักตนว่า
ลงที่ไหนตนก็บอกว่าบ้านนา แล้วก็ถูกถามกลับต่อมาว่าอยู่ตรงไหน
แล้วชายคนนั้นก็เงียบไปซึ่งตนก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อน
พอมาถึงจุดที่รถตู้แวะจอดที่ปั๊มเพื่อไปเติมแก๊ส
ช่วงนั้นเขาก็ต้องลงจากรถกันนะครับผู้โดยสารนะครับ
ชายคนนี้ก็มาพูดจาหาเรื่องว่าตนเนี่ยกินเหล้าเมาหรือเปล่า
ตัวเขากับเพื่อนก็เห็นท่าไม่ดีก็พากันกลับขึ้นไปนั่งบนรถดีกว่า

แต่ชายคนนี้ก็ตามมาหาแล้วก็พูดเรื่องซ้ำเดิมวนเดิม
แต่ว่าที่หนักกว่านั้นคือชักปืนขึ้นมาขู่ตามที่เห็นในคลิป
มันน่ากลัวจริงนะแบบนี้นะ กลางวันแสกด้วยใช่ค่ะ
นายจิรายุบอกด้วยว่าขณะที่ชักปืนขึ้นมาขู่นะครับ
ตนก็แก้ไขสถานการณ์ด้วยการยกมือไหว้เพื่อร้องขอชีวิต
เพราะว่าท่ากำปืนของชายคนนี้เนี่ยสังเกตดูแล้ว
มีลักษณะของการเหนียวไกลเอาไว้ด้วยพร้อมที่จะยิงนะครับ
ขณะที่เพื่อนตนก็แกล้งหลับนะฮะ
แล้วก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งที่เป็นคุณป้าที่นั่งอยู่ด้วยกัน
ร้องไห้ขึ้นมาเลยด้วยความกลัวกับเหตุการณ์นะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ
ก็เลยฝากเตือนกันว่าเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้
สติดีพูดจาดีอย่าไปอารมณ์ร้อนตามคนแบบนี้
อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้นะครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับก็สงบสติอารมณ์ไปเอง

ล่าสุดครับตำรวจสพองครักษ์จังหวัดนครนายกจุดที่เกิดเหตุ
ตามจับตัวชายคนนี้ได้แล้วนะครับ

คือนายสารวุฒิภวงจันทร์อายุยี่สิบหกปีนะฮะ
แล้วก็ไปตรวจค้นที่บ้านพักเจอปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสาม
ที่ใช้ในวันเกิดเหตุ๑กระบอกและกระสุน๑นัด
นำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ก็เลยแจ้งข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืน

จากการตรวจสอบประวัติพบว่า

เคยมีประวัติเสพยาเสพติด

ทำให้ไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองได้